เรามาติดตามประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะครับ
ก็มีหลายประเด็นที่ต้องติดตามกัน
ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่นายยกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
สนใจงานทางด้านการเมือง
แล้วก็เรื่องของไทม์ไลน์ในช่วงเวลาแบบนี้อย่างวันนี้เอง
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก็จะไปสมัครเป็นสมาชิกพัก
เพื่อไทยแล้วนี่คือตัวเต็งหัวหน้าพักนะครับ
กันยายนกรกตก็จะพูดคุยกับพักการเมืองต่าง
กันยายนพักพลังประชาบรัฐเปิดตัว
ประชุมกรรมการบริหารพักของพักต่างก็มีความเคลื่อนไหวอยู่

ก็ต้องดูเรื่องของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายยกรัฐมนตรีหลังจากที่มีการเปิดเผยออกมา
บอกว่าสนใจงานทางด้านการเมืองนะครับ
วันนี้เป็นพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ตู่เอาจริงหาช่องเป็นนายกหลังเลือกตั้ง
นี่พาดหัวนะในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
ก็พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวานเนี่ย

เพราะว่าเป็นวันประชุมคอสชและวันประชุมคอรมอลไงคุณ
ก็ต้องมีการตั้งโพเดียมในการตอบคำถามต่อสื่อมวลชนนะครับ
เมื่อวานี้นายกพูดถึงเรื่องของการเมือง
ระบุบอกว่าไม่อยากให้ตีความคำว่าสนใจการเมืองไปไกล

คือการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ

และไม่กลัวแรงเสียดทานจากนักการเมือง
เพราะตลอดสี่ปีที่ผ่านมาได้อดทนและปรับตัว
แม้จะหงุดหงิดบ้างก็พยายามปรับตัว
ส่วนรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้
หากอยากไปร่วมงานการเมืองกับพักพลังประชารัฐ

คือเมื่อวานพูดเหมือนไฟเขียวนะ
แต่เป็นการไฟเขียวตามข้อกฎหมายนะครับ
ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรี

เกี่ยวกับงานการเมืองและเรื่องของคณะรัฐมนตรีครับ
แรงเสียดทานนักการเมือง ผมไม่กลัวไม่กลัวหรอกครับ เพราะผมสู้กับผมอยู่กับท่านมา

นะแต่ผมว่าปรับตัวมาโดยตลอดนะสี่ปีผมว่าพัฒนามามากผมควรวันนี้จะเห็นได้ว่าเสียงผมว่า

อะไรผม ยังไม่มีเลย เขาจะทาบหรือเปล่ายังไม่รู้ แล้วทาบแล้วผมจะรับเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูก่อน
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าโอ้ก็ยังไม่มี
ยังไม่มีเลยเขาจะทาบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ
ที่นายกบอกว่าสนใจงานทางการเมืองนั้นก็บอกผู้สื่อข่าวว่าอย่าไปตีความกันให้มากนัก
คำพูดที่พูดออกไปนั้นหมายความว่าสนใจว่ามันจะเดินหน้าหรือคืบหน้าอย่างไร
โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปที่เป็นห่วงอยู่
เรื่องของกฎระเบียบเรื่องของกฎหมายรวมถึงยุทธศาสตร์ชาติด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะฮะว่า พักพลังประชารัฐจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
และจะมีรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ไปร่วมด้วยหรือเปล่า

ก็เป็นเรื่องของพลังประชารัฐแต่คนในรัฐบาลเขาไปช่วยก็ไปช่วย
แต่ไม่ได้ทำให้ระบบมันเสียหายไม่ผิดกฎหมายเขาทำอะไรได้หมด
ทีนี้แหละครับถูกมองว่าช่วงนี้เป็นรัฐบาลพิเศษ
ปล่อยให้คนในรัฐบาลคนในคอรมอลไปร่วมพักอื่นได้หรือเปล่า
นายกบอกก็ดูตามกฎหมายได้
ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามคนนี้ครับ
รองนายยกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็คือนายวิศนุเครืองาม
ถามเกี่ยวกับเรื่องของคนในรัฐบาลคนในคอรมอล
จะไปเป็นสมาชิกพักของการพักการเมืองต่าง
นายวิศนุบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลก
พลเอกประยุทธ์ประกาศสนใจงานการเมือง
และไม่จำเป็นต้องลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
แม้จะประกาศพระราชกฤษฎิกาการเลือกตั้งก็ตามนะครับ
รวมถึงคนในรัฐบาลหรือคนในคอรมออื่นด้วย
จากกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้และไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งอยู่แล้ว
แต่สำหรับส่วนตัวนั้นผมนะถูกถามเหมือนกัน

ผมไม่สนใจเป็นนักการเมืองเอาอย่างนี้
แต่ผมสนใจงานการเมืองที่ผมทำอยู่แบบนี้

และขอไม่ตอบหากอนาคตพลเอกประยุทธ์ชักชวนให้ไปร่วมงานด้วย

เช่นเดียวกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อวานนะฮะ
ป๊อกก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตทางการเมือง
ขอทำงานตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ดีที่สุดก่อนนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวต่างของพักการเมืองกันบ้างไหมฮะ

โอ้โหเมื่อวานทางด้านของพักประชาธิปัตย
นายอลงกรพลบุตรอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
เข้าพบกับนายพิสิทธิเวชชาชีวะนะ
ไปสอบถามเกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับการกติกาการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพัก
และได้มีการกำหนดกติการ่วมกัน
ว่าหากผู้ท้าชิงฝ่ายใดแพ้การหยั่งเสียงจะต้องถอนตัวนะ
เพื่อให้ที่ประชุมใหญ่พักเลือกผู้ชนะเป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย
โดยแนวคิดนี้ก็เตรียมที่จะหาบรือร่วมกันของทั้งสามฝ่ายระหว่าง
นายอภิษฎหนึ่งนายอลงกรผู้ที่จะลงสมัครสอง
แล้วก็คุณหมอวรงเดชกิจวิกรมผู้ที่จะสมัครสาม

นำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและนายพิรมพลวิเศษ
เปิดตัวนายสรวุฒิเนื่องจำนง
โอ้โหเปิดตัวคนนี้ออกมาประชาธิปัตย์ก็ร้อนหนาวอยู่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเขาเป็นอดีตสสชนบุรีพักประชาธิปัตย์นั่นเอง
ใช่นะครับแล้วก็ย้ายมาสังกัดกลุ่มสามมิตรเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว
หลังจากยื่นใบลาออกจากภักดิ์ประชาธิปัตย์อย่างเป็นทางการนะครับ
โดยคาดว่านายสรวุฒิอาจจะได้รับเลือกให้เป็นรองเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ
แต่ตัวเขาบอกเขาก็เสียดายนะ
แต่เพื่อการทำงานเพื่อบ้านเมืองในอนาคตนะครับ

นัดประชุมอดีตสสกรรมการบริหารพัก
และเปิดรับสมัครสมาชิกพักในเวลา สิบ นาฬิกา
แน่นอนหลายคนจับตามองไปที่บุคคลสำคัญ
โดยเฉพาะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพัก
ถ้าวันนี้มาลงสมัครเป็นสมาชิกพัก
ก็ต้องดูไปในอนาคตว่าท่านจะเป็นตัวเต็ง
ในฐานะของหัวหน้าพักเพื่อไทยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ส่วนพักประชาธิปัตย์จะมีการประชุมใหญ่วิสามัน

เพื่อพิจารณาข้อบังคับพักให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่ด้วย
อย่างที่บอกไปสัปดาห์นี้ความเคลื่อนไหวเยอะ
กันยายนวันศุกร์นี้
กรกตก็เชิญพักการเมืองมาพูดคุยกัน
วันเสาร์นี้ ยี่สิบเก้า พลังประชารัฐเปิดตัวอีกนะครับ